พอดีจบการสรุปของท่านรองนายก
ผมได้รับปากที่จะให้คุณสุภาชัยใช้สิทธิ์พาดพิง
ขอสั้นเท่าที่จำเป็นนะครับเท่าที่เสียหาย
เชิญท่านสุภาชัยครับท่านสุธินนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสุประชัยใจสมุทร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
ผมขออนุญาต ชี้แจงต่อท่านประธานกรณีที่พาดพิง
ว่าผมไม่ทราบไม่เข้าใจเรื่องของข้อตกลงยูเอ็น
ขออนุญาตเรียนให้ทราบครับว่า พรรคภูมิใจไทย
เรามีคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเรื่องอนุสัญญาเดี่ยว
เกี่ยวกับเรื่องนี้มา ตั้งแต่เริ่มแรกทุกฉบับ ยืนยันครับ
ว่าหลังจากที่เราได้ศึกษาเราก็มั่นใจว่า
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ไม่ได้ผิดข้อตกลง ที่เราไปทำข้อตกลงไว้
ท่านครับ นี่คือสิ่งที่ที่กล่าวหาผมเนี่ย ท่านกล่าวหาผมเป็นความเท็จนะครับ ท่านครับ สั้น

ปิดไมค์ก่อนครับ ปิดไมค์ก่อนครับ อย่าให้ชี้แจงสิครับ ท่านสุประชัย รอท่านสุประชัยรอแป๊บหนึ่งครับ ท่านประท้วงเรื่องอะไรครับ ผมก็
ธรรมเนียมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่กี่สิบปีเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ

คุณเป็นใครจะมาชี้แจงได้ยังไงอย่างนี้เป็นประธานฝ่ายกฎหมายเหรอครับ
ของสภาพผู้แทนรัศดรไม่ได้ครับท่านประธานต้องควบคุมครับ
ผมผมถูกพาดพิงซ้อนซ้อนไปอีกเรื่องหนึ่ง

ได้ ครับได้เชื่อ ผมเถอะครับ พาดพิงอะไรท่านประธานต้องชี้แจงครับ

ขอขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยวผมวินิจฉัยและชี้แจงนิดหนึ่งนะครับ
คือผมตอนนั้นเนี่ยนะครับมีการมีการลุกขึ้นประท้วงที่เห็นว่า
มันอาจจะไม่ตรงข้อเท็จจริงนะครับและจากนั้นก็มีการ ชี้แจงกัน
ท่านสุธินก็ได้พูดพาดพิงไปถึงว่าเป็นการ
ตีความผิดของท่านสุภาชัย ท่านสุภาชัยก็เลยขอใช้สิทธิ์พาดพิง
คือเอาเฉพาะประเด็นที่พาดพิงแล้วจะเกิดความเสียหาย
คือไม่ใช่ผมไม่ได้ให้อภิปรายครับแต่ว่าบังเอิญมันมีกรณีพิพาทกันก็เลย
ได้ได้รับปากที่จะให้ใช้สิทธิ์พาดพิงเอาไว้เฉพาะประเด็นที่พาดพิง
ท่านสุประชัยเอาเฉพาะประเด็นที่พาดพิงนะครับ ผมก็พูดเฉพาะที่พาดพิง
แต่เมื่อกี้ท่านพาดพิงผมเพิ่มเติมผมต้องชี้แจงนะครับ ก็บอกท่านวิสาร
ว่าท่านคุมสติให้ดีใจเย็นเย็น ประธานกฎหมาย เอา อ่านี่ฮะใช้ถ้อยคำแบบนี้ครับ
ส่งมีดไปสักเล่มไหม พอแล้วท่านสุประชัยเอาเอาเฉพาะที่พาดพิง
ประท้วงท่านประธานข้อเก้าครับ
ท่านจุลพันธ์ มีมีกระบวนการในการขัดขวางการสรุปของ
ไอ้นี่คิดเอาเอง เห็นได้ชัด แล้วท่านประธานเนี่ยก็ปล่อยให้มีกระบวนการ
ท่านประธานอย่าใช้เหตุว่า มีความสนิทสนมจะพักเดียวกันอะไร
ผมไม่ทราบนะผมเชื่อว่าท่านประธานไม่ได้คิดอย่างนั้น
แต่มันทำให้คนข้างนอกเข้าใจและรู้สึก ผมเป็นห่วงท่านประธานครับ
ผมผมไม่ได้ ผมต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ
ถ้าท่านประธานควบคุมไม่ได้เนี่ยแล้วเราจะสรุปให้จบภายในเที่ยงคืนนี้
พวกผมต้องเลยเวลานะครับ ถ้าเลยเที่ยงคืนหนึ่งนาทีก็
เจอกันวันอาทิตย์ผมไม่มีปัญหาหรอก ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับ
เรามีข้อตกลงกันอยู่ท่านประธานปล่อยให้ ขึ้นมาใช้สิทธิประท้วงพาดพิง ผมเองก็ผมเล็ง ให้
มายืนอธิบายอยู่เป็นห้านาทีสิบนาทีใช่ได้ที่ไหนท่านประธาน

ท่านจุลพันธ์ครับท่านสุภาชัยก็เพิ่งลุกขึ้นอภิ
ก็บอกถ้าลุกขึ้นมาแล้วอย่างเมื่อครู่บอกว่าผมถูกพาดพิงว่าผมเข้าใจผิด
ผมยืนยันว่าผมเข้าใจถูกนั่งลงจบ
แต่เมื่อครู่คือการอธิบายแทนรัฐมนตรีท่านประธาน
อย่าปฏิเสธมันเกิดเหตุการณ์เช่นนั้น
เอาละครับให้ให้ท่านสุประชัยใช้สิทธิพาดพิง
เอาสั้นตรงประเด็นนะครับตรงไหนที่เสียหาย

ท่านประธานครับ สุประชัยใจสมุทรครับ
ขออนุญาตเรียนครับว่า
สิ่งที่ ท่านสุทินได้อภิปรายสรุปนั้น
ไม่ได้เป็นความจริง เพราะว่าเราได้
เนี่ยท่านประธาน มาสรุปอย่างนี้ ไม่ผิด
ได้ยังไงนี่ใช้สิทธิ์อะไร เดี๋ยว
เดี๋ยวท่านสุภาชัยครับมีมีท่านสสประท้วง
เชิญครับท่าน ซูกาโน่เชิญครับ

ผมสุกโนมัทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ
ตอนนี้เป็นช่วงของการอภิปรายสรุป
ฉะนั้นการสรุปแม้ว่าจะพาดพิง
ถึงนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีหรือใครก็ตาม
ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะมา ใช้สิทธิ์การพาดพิงได้ครับ

ไม่มีข้อบังคับไหนบอกว่าพาดพิงแล้วไม่ไม่มีสิทธิ์แก้ต่างแล้วครับ

สรุปสั้นแล้วกันนะครับ
เชิญครับ ผมขอขอ ขอท่านสุทิน ท่านประธานครับ วินิจฉัยด้วยครับ ท่านใช้ข้อบังคับไหนครับ
ฉัยไปแล้วนะครับฉะนั้นผมให้ท่านสุประชัย
ใช้สิทธิ์พาดพิงสั้นเอาที่เฉพาะที่เสียหายนะครับ
เชิญท่านสุภาชัยครับ ครับผมสั้นๆครับ
ยืนยันว่าเราไม่ได้ผิดข้อตกลงยูเอ็น
สิ่งที่ท่านอภิปรายมาเนี่ยเป็นความเข้าใจของท่านเอง

ครับ ก็เชิญท่านสุทินอภิปรายต่อเลยครับ
ท่านประธานพูดเองมาตลอดสี่วันนะว่า
การอภิปรายมันเขาจะให้ตอบตรงใจคุณมันไม่ได้
ผมบอกว่าถูก รัฐมนตรีก็คิดว่าผิด
เราจะมาบังคับให้ผมพูดจนถูกใจท่านมันไม่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็ผมก็ต้องพูดไปอะ

สุดท้ายเชื่อไม่เชื่อก็ไปลงคะแนน
ถ้าบอกว่าผมพูดผิดท่านก็ไปลงคะแนนตรงข้ามกับผม
เท่านั้น ท่านประธานครับผมเดินต่อนะครับ